จุดที่เสี่ยงแล้วก็น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือพื้นที่อำเภอหัวไซและปากพนังนครศรีธรรมราชนะครับ
รวมทั้งตำบลแหลมตะลุมพุกด้วยนะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ครับ
ช่วงค่ำคือศุกร์ที่สี่มกราคมเนี่ยพายุโซนร้อนปลาบึกจะขึ้นฝั่งที่นี่นะครับ
ชาวบ้านที่แหลมตะลุมพุกตอนนี้ก็เป็นห่วงแล้วก็กังวลนะครับว่าเหตุการณ์นั้นจะซ้ำรอยกับที่เคยเจอในอดีตหรือไม่
เราไปติดตามล่าสุดนะครับจากการรายงานสดของคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะครับ
รายงานมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเชิญครับ
มาดูสถานการณ์ความเคลื่อนไหวการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการรับมือพายุโซนร้อนปลาบึกที่จะมีการพัดเข้าสู่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งจุดนี้ถือเป็นจุดรับรองของพี่น้องประชาชนในตำบลของแหลมตะลุมพุก
ซึ่งขณะนี้พื้นที่แห่งนี้รองรับพี่น้องประชาชนไปแล้วมากกว่าจำนวน หกร้อย รายนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยด้านหลังของผมจะเห็นว่าสภาพอากาศเนี่ย
ยังคงมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงหลังจากตะวันตกดินจนถึงขณะนี้
ยังไม่ได้หยุดเลยนะครับแต่ว่าฝนได้มีการ เบาลงมา
ไม่เหมือนกับช่วงหัวค่ำแล้วนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นณต่อจากนี้ไป
คือในส่วนของภาพพี่น้องประชาชนที่ถูกอพยพมาอยู่ที่นี่
บางส่วนเริ่มมีการหลับพักผ่อนแล้ว
บางส่วนก็ยังคง นั่งด้วยความกังวลใจครับ
เพราะว่าชาวบ้านหลายคนที่นี่ครับเขามีความกังวลในเรื่องของการห่วงทรัพย์สินที่อยู่ที่บ้าน
เพราะว่าที่นั่นก็ยังมีทรัพย์สินมีค่าอยู่หลายอย่าง
เพราะว่าพี่น้องประชาชนที่ถูกอพยพออกมาเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้อนุญาตให้นำทรัพย์สินอันมีค่าหรือว่าของสำคัญอะไรมากมายติดตัวออกมานะครับ
ก็เลยทำให้มีแต่สิ่งของที่จำเป็นเท่านั้นที่ชาวบ้านจะนำติดตัวออกมาได้
ก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนหลายคนนะครับปิดความกังวลมีความเป็นห่วงว่า
ข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างที่ยังอยู่ในบ้านเนี่ยจะถูกโจรกรรม
ก็เลยทำให้ทางฝ่ายปกครองท้องถิ่นเองก็ดีครับ
เขาก็ได้มีการประสานไปยังในส่วนของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ
ที่ได้มีการจัดเวรยามเข้ามาอยู่ในพื้นที่มากกว่า สามสิบ นายนะครับ
แล้วก็จัดกำลังพลจากชาวบ้านที่เป็นกลุ่มของผู้ชายที่มีความแข็งแรงในการจัดเวรยามเฝ้าการถูกโจรกรรมเนี่ย
รวมทั้งสิ้นแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบ นายด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าในส่วนของการเฝ้าติดตามสถานการณ์
พายุโซนร้อนปลาบึกในวันนี้นะครับของผมเนี่ย
ผมได้มีการดูคลื่นทะเลอ่าวไทยในส่วนของบริเวณแหลมตะลุมพุกเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นนะครับ
ก็พบว่า บริเวณในส่วนของช่วงกลางวันเนี่ย
มีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณเมตรครึ่งนะครับ
พอตกเย็นเนี่ยคลื่นมีความสูงขึ้นมาจากเดิมเล็กน้อย
ในส่วนของเรื่องลมเนี่ยก็แรงขึ้นตามลำดับ
แต่ว่า แรงลมเนี่ยก็ต้องวัดกันแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้มีการประเมินอย่างเป็นทางการ
ว่าขณะนี้แรงลมที่พัดเข้าสู่ชายฝั่งแล้วก็คลื่นทะเลเนี่ย
มีความสูงเท่าไหร่แต่อย่างใดนะครับ
ไปครับในส่วนของบริเวณโดยรอบของแหลมตะลุมพุกเนี่ย
ถ้าขับเข้าไปจากจุดที่ยืนรายงานในช่วงของกลางวันที่ผมได้ยืนรายงานเนี่ย
เข้าไปประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลเมตรเนี่ยจะเป็นจุดหอคอยชมวิวของแหลมตะลุมพุกนะครับ
ซึ่งจุดนั้นเป็นจุดที่ทางนักท่องเที่ยวได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ที่จะต้องมีการเข้าไปในพื้นที่แล้วก็เข้าไปเหมือนกับมีการตรวจสอบในเรื่องของ
คลื่นในเรื่องของความแรงของลมนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็มีความเป็นห่วงเป็นใย
ในเรื่องของความไม่ปลอดภัยก็เลยมีการนำทงไปติดตั้งเป็นทงสีแดง
เพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ว่าพื้นที่แห่งนี้ตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ
ก็เลยทำให้หลายฝ่ายมีความกังวลว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะกลับเข้าไปในพื้นที่แล้วจะได้รับอันตรายจนถึงชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่านี่คือภาพรวมของการเฝ้าติดตามสถานการณ์ตลอดทั้งวันนะครับ
แล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้ผมยังคงยืนรายงานอยู่ที่ศูนย์อพยพพักพิงชั่วคราวที่นี่
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังคงเป็นปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเป็นส่วนของพี่น้องประชาชนที่ยังคงมีความกังวลครับ
เดี๋ยวเราจะลองไปพูดคุยกับทางในอำเภอปากพนังกันดูนะครับว่าปัญหาที่พี่น้องประชาชนนั้นกังวลเนี่ย
จะมีการช่วยเหลือบรรเทาความผ่อนคลายให้พวกเขาได้ยังไงเดี๋ยวลองคุยกับนายอำเภอครับ

ผมขอเรียนถามข้อมูลจากนายอำเภอเลยว่าการรองรับพี่น้องประชาชนที่จะต้องอพยพมาอยู่ที่นี่ ทางเราเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ ก็
การในการเตรียมความพร้อมอพยพพี่น้องประชาชนของพื้นที่เสี่ยงนะครับ
หน่วยบังคับบัญชาของทหาร
เพื่อมาช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน
ในการเคลื่อนย้ายออกมาจากพื้นที่เสี่ยง

แล้วก็การดูแลเรื่องอาหารการกินนะครับ
แล้วก็การดูแลสุขภาพโดยทางโรงพยาบาลปากพนัง
แล้วก็พรุ่งนี้ทางหน่วยทหารนี้จะมาดู
จะส่งหน่วยแพทย์มาประจำในจุดนี้ด้วย
ว่ามีชาวบ้านบางส่วนกังวลในเรื่องของ
ความไม่สบายใจว่าทรัพย์สินต่างนานาอยู่ในพื้นที่เองออกมาไม่ได้

มีอปพรแล้วก็มีสายตรวจตำบลนะครับ
ซึ่งณคืนนี้ก็ยังอยู่ดูเพื่อดูแลทรัพย์สิน
แล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่า แจ้งว่าพายุจะเข้ามาจ่อตัว
แล้วก็ก็จะเคลื่อนย้ายออกมานะครับ
ก็พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เรื่องทรัพย์สินนี้จะมีชุดดูแลเจ้าหน้าที่ของรัฐ
โดยตำรวจสพปากนังแล้วก็พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านอปพร.
ทีนี้ในส่วนของเรื่องอาหารการกินการเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน

ก็ณวันนี้เนี่ยเราก็ร่วมกันอำเภอกับองค์กรปกครองท้องถิ่น
ที่ให้การสนับสนุนในอาหาร
ได้สั่งการให้มีรับสั่งนะครับให้มีครัวพระราชทาน
นะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ก็พรุ่งนี้ครับ
พี่น้องประชาชนจะไม่ได้รับความ เดือดร้อนในการอยู่ที่นี่
แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจในส่วนของการที่จะต้องห่างทรัพย์สินห่างบ้าน
ครับไม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับเพราะว่า ทรัพย์สินนี้
เรามีทีมงานดูแลอยู่เต็มที่
ว่าอย่างออกมาที่นี่แล้วก็ปลอดภัยกว่าในคนที่อยู่ข้างใน
ปลอดภัยกว่านะครับถ้าน้องมีโอกาสได้คุยกับลุงลุงป้าป้า
คนที่เจอพายุเมื่อครั้งสู่หน้าเนี่ย
เป็นอะไรที่น่ากลัวเป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับ
แม้ว่าวันนี้การข่าวเราจะทันสมัยก็จริง
แต่ว่าพอพายุมามันจะเคลื่อนตัวเร็ว
เคลื่อนตัวเร็วแล้วก็การอพยพในจุดนั้นภาวะวิกฤตนะครับ

ท่านในอำเภอมาก ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา

เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือ ความห่วงใยของทางฝ่ายปกครองท้องถิ่น
ที่ได้มีการประสานหน่วยงานต่างเข้ามาดูแลในส่วนของการดูแลพี่น้องประชาชน
ถูกอพยพมาในส่วนของศูนย์พักพิงแห่งนี้นะครับ
แล้วก็อย่างที่ได้มีการนำเรียนไปนะครับ

มันมีความปลอดภัยมากกว่าอยู่ในจุดที่เสี่ยงภัยที่บริเวณตรงบ้านที่พวกเขาอยู่กันนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ได้ว่าจะมีการซ้ำรอยเหมือนกับในช่วงเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้า

ที่เคยเกิดขึ้นอย่างรุนแรงที่นี่หรือไม่นะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
ที่เขตอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผมณัฐพงศ์ ฤทธิ์สันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ